คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุระทึกกันหน่อยนะครับ
เพราะว่ามีเหตุไฟไหม้โรงงานเหล็ก

ตรงซอยพระรามห้าสิบนะครับ
คนวิ่งหนีตายกันวุ่นโดยเฉพาะคนในโรงงาน

ขณะที่เพลิงมันกำลังลุกไหม้อย่างเต็มที่

นี่ฮะคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่โรงงานเหล็กและสกรีนผ้าในซอยพระรามที่สองนะฮะ ซอยห้าสิบแขวงแสมดำเขตบางขุนเทียน ถนนพระรามสองนะคุณนะซอยห้าสิบนะฮะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงประดมรถน้ำเข้าระงับเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้นะครับ
ซึ่งเพลิงกำลังลุกไหม้อาคารสามหลังเป็นอาคารโกดังไม้ชั้นเดียวนะครับ
อาคารห้องพักคนงานแล้วก็บ้านพักของเจ้าของโรงงานได้รับความเสียหายเกือบทั้งหมด

อกจากนี้ยังมีอาคารพาณิชย์ที่อยู่ติดกับโกดังนะ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงจึงควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
นี่คือจุดที่ประชาชนถ่ายไว้ได้คุณ
เพราะว่าข้างมันติดคลองแล้วใช่ไหม
ประชาชนยืนอยู่ตรงสะพานแล้วก็ถ่ายเอาไว้นะฮะ
เบื้องต้นไม่มีคนติดค้างอยู่ในอาคารนะครับ
ทีนี้เจ้าของโรงงานได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
เนื่องจากหกล้มระหว่างที่เจ้าของโรงงานเป็นผู้หญิงนะคุณ
เธอเข้าไปดับไฟเนี่ยนะฮะก็คือนางสาวสุทธิราแก้วไผ่เนี่ยนะครับ

บอกว่าโอ้โหตั้งแต่ช่วงเช้าเลยหกโมงเช้านะครับ
จุดแรกที่มันเกิดเพลิงไหม้ก็คือบ้านพักคนงาน
ได้ยินเสียงคนงานตะโกนออกมานะฮะบอกว่าไฟไหม้ไฟไหม้
ซึ่งตอนนั้นเธอและสามีกับลูกตื่นแล้วเหมือนกันนะฮะ
เธออยู่ในบ้านกับลูกกับสามี

บอกสามีกับลูกไปหลบอีกที่หนึ่งก่อน

ดับไฟอยู่นั้นเกิดสะดุดล้ม
ได้รับบาดเจ็บแขนซ้ายนะครับ

เจ้าหน้าที่ก็รุดมาที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว
แต่ว่าควบคุมเพลิงเอาไว้ไม่ให้ลุกลามไม่ได้

ทีนี้เขาบอกว่าโอ้โหมีทั้งข้าวของอุปกรณ์
โรงงานเสียหายไปหมดเลยนะครับ
ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรนะครับ
เนื่องจากสัปดาห์ที่ผ่านมาคนงานบ่นว่า
มีเรื่องของสายชาร์จโทรศัพท์
ไปซื้อสายชาร์จโทรศัพท์ที่ขายตามท้องตลาดคุณ
คาดว่าน่าจะเป็นสายชาร์จปลอม
เหตุการณ์ไฟไหม้มันก็เลยเกิดขึ้นอันนี้สันนิษฐานนะ

ประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและผู้เชี่ยวชาญ
เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุก่อนสรุปหาสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ